คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้นิดนึงมีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเก้าอะค่ะ
เขาบอกว่ามีคนตามฆ่าแล้วเขาก็หวาดภาวะมากเลย
คนคนนี้จะมาตามฆ่าเขาเขาก็เดินหายไป
หายเข้าไปในป่าครับแล้วหายไปเลยลูกก็ออกตามหา
พบกลายเป็นศพนะคะคือเสียชีวิตอยู่ในคลองนี่ค่ะนายนิรันดร์หนูนวลอายุห้าสิบเก้าค่ะ หายตัวไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าเมื่อ ครับ
คือไปเก็บน้ำยางในสวนยางใกล้บ้าน

แต่ตอนเข้าไปเนี่ยอยู่ดีนายนิรันดิ์ก็บอกว่า
กระสับกระส่ายนะพูดจาวนไปวนมาแล้วมีอาการแปลก
ทีนี้พอเก็บน้ำยางเสร็จไม่ออกมาจากสวนยาง
ลูกสาวเห็นว่าพ่อหวาดภาวะก็บอกพ่อว่า
งั้นพ่อยังไม่อยากออกมาก็อยู่ในสวนไปก่อน
ก็เอาน้ำยางไปเก็บที่บ้านกันแล้วเดี๋ยวกะว่าจะกลับมารับพ่อ
ปรากฏว่าพ่อเดินหายไปในสวนหายไปในป่าหายไปเลยอะค่ะ
ครอบครัวก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะว่าช่วยตามหาหน่อยกลัวว่าพ่อจะได้รับอันตราย
ครอบครัวก็เป็นห่วงหลายอย่างเอ๊ะคนตามฆ่าที่ว่านี้มีจริงไหม
มีใครไปตามจะไปทำร้ายพ่อหรือเปล่ากังวลกันไปหมด
หน่วยกู้ภัยมังกรทุ่งสงศ์กู้ภัยในพื้นที่
ผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านสามสิบกว่าคนนะคะ

ก็ตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะเช้าเมื่อวานตกเย็นตกดึกไม่เจอ
ลูกยืนยันว่าไม่มีใครจะมาทำร้ายพ่อนะ
แต่แปลกจริงทำไมพ่อบอกว่ามีคนตามฆ่ามีคนไล่แทง
พอบอกว่าแกไม่อยู่บ้านเลยแกไปอยู่วัด แกก็พูดเป็นร่างเลยแหละ ซึ่งแกบอกว่าคุณจะมาทำลายแก ตลอดเวลาแกว่าระแวงแกก็ไม่ได้นอนต้องทำคืนแล้ว ตลอดเวลา อืมซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ พฤติกรรมมีปัญหาได้ไหม ไม่มีค่ะแกจินตนาการไปเองแก มีตกกังวลของแกเอง
คือก่อนหน้านี้ก็มีพูดเป็นรางสังหรณ์มาก่อนตามที่บอกนะคะ

เพื่อนสนิทของพ่อสองคนที่ดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำ

แล้วก็พอเพื่อนพ่อเสียชีวิตพ่อก็เริ่มมีอาการหวัดภาวะ
คิดว่าคนจะตามฆ่าอะไรแบบนี้ค่ะ

ชาวบ้านเขาก็พูดกันไปในลักษณะที่ว่าไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่า
ก็เลยมีอาการแปลกมีอาการภาวะกระสับกระส่าย
ล่าสุดเช้าวันนี้ออกตามหากันอีกรอบ
ก็ย้อนกลับไปที่จุดเดิมก็คือที่สวนยางพารา
ก็ตีวงรัศมีค้นหาเพิ่มอีกสัก สองสาม กิโล
ญาติเลยตัดสินใจว่าตามความเชื่อนะคะ
ก็ทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาดูหน่อย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงเนินเขาข้างคลองในสวนนะคะ
ก็อยู่ห่างจากบ้านประมาณสัก สามสี่ กิโล
จุดตรงนี้นายนิรันดิ์มาบ่อย
ก็เนี่ยจุดทูบจุดเทียนขอคำมาบอกเจ้าที่เจ้าทาง
สักพักค่ะเจอศพ
เจอศพนายนิรันดิ์ลอยคว่ำหน้าอยู่ในคลอง
ก็มีซากกิ่งไม้ซากสิ่งปฏิกูลอะไรตรงคลองอะนะคะ
ตำรวจสพทุ่งสงศ์แพทย์เวรโรงพยาบาลทุ่งสงศ์
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าอาจจะเดินตกคลองแล้วก็จมน้ำอะนะคะ
ครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตอะไรค่ะ
ก็ไม่น่าจะมีใครไปตามทำร้ายหรือว่าตามฆ่านะคะ
ครับ แต่ก็เจอคุณลุงแกแล้ว